นะคะเมื่อสักครู่เป็นปัญหาเกี่ยวกับสายตาสั้น

ก็คือปัญหาเกี่ยวกับต้อกระจกนั่นเองนะคะ

มีข่าวดีก็คือร่วมกับมูลนิธิแพทย์อาสา
จัดโครงการผ่าตัดต้อกระจกผู้สูงอายุเฉลิมพระเกียรติ
คือโลกสวยให้กับคนชราค่ะ
แพทย์อาสาจากมูลนิธิแพทย์อาสา
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานี
หรือพอสวมอบแว่นตาให้กับผู้สูงอายุ
ที่เป็นต้อกระจกตามโครงการผ่าตัดต้อกระจก
ผู้สูงอายุเฉลิมพระเกียรติ
คืนโลกสวยให้คนชราค่ะ
โดยนายแพทย์มรุษจิรเศษสิริ
ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพสิบ
เป็นประธานในการเปิดโครงการนี้
พร้อมกับรับมอบกล้องจุลทัศน์ผ่าตัดตานะคะ
มูลค่า หนึ่งแสนขออภัยนะคะหนึ่งล้านห้าแสนบาทจากบริษัทไซส์ค่ะ
แพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุล
ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลอำนาจเจริญบอกว่า
ที่จังหวัดมีผู้สูงอายุประมาณ สี่หมื่นแปดพัน คนค่ะ
และแต่ละปีจะมีผู้ป่วยต้อกระจก
ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดกว่าหกร้อยราย
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันจัดขึ้น
สำหรับโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
อีกทั้งยังเป็นการลดระยะเวลาในการรอคิว

ลดอัตราการตาบอดจากโรคต้อกระจก

กลับมามองเห็นโลกที่สวยงามได้อีกครั้งนะคะ
นายยิ่งยศธนจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ

ก็ยังมีผู้ป่วยต้อกระจกอีกมากนะคะ

เนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็ก
อุปกรณ์และบุคลากรด้านจักษุแพทย์

โครงการนี้นับเป็นการคืนความสุข
ให้กับผู้ป่วยโรคต้อกระจกค่ะ